ไปที่ลบบุรีคุณผู้ชม ฮะเกิดกลางสี่แยกเลย ฮะ
คือช่วงเย็นแล้วก็เลิกเรียน รถรับส่งนักเรียนก็จะไปส่งนักเรียน ยี่สิบ กว่าคนคุณผู้ชมค่ะ ครับ
ปรากฏว่ามีกระบะฟอร์ดมากระบะมาปุ๊บเห็นบอกว่าสี่แยกตรงนี้ไม่มีไฟสัญญาณจราจรด้วยสิ

อ่าดึง อ่า อ่าเจ็บ
รู้ค่ะรู้ว่าเจ็บใจเย็นเนาะ

หัวเข่า เออ หัวเข่านะ

ร้องกันระงมเลยครับเด็กสักยี่สิบกว่าคนเนี่ยโอ้โหเจ็บแต่ก็ไม่หนักมากครับ
แต่แต่มีเสียชีวิตคนนึงโอ้โหนี่เกิดขึ้นสี่แยกซอยยี่สิบสามสายเอกอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี
ส่วนใหญ่เป็นเด็กผู้หญิงนอนอยู่กลางถนนแล้วก็ร้องไห้มาโอ้โหก็เจ็บหลายคนนะคุณผู้ชม
เพราะว่าโดนกระบะมาพุ่งชนครับเหตุเกิดห้าโมงเย็นของวันจันทร์ที่ผ่านมา ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปปฐมพยาบาลน้องที่เจ็บครับเป็นน้องชั้นประถมศึกษานะ
มีนักเรียนชายและหญิง ยี่สิบหก รายด้วยกัน แล้วก็จากฝั่งรถคู่กรณีที่มาชนรถรับส่งนักเรียนเนี่ย
จากฝั่งคู่กรณีมีสามคนถูกนำส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าที่เสียชีวิตหนึ่งคนเนี่ย
เป็นคนขับคนขับรถรับส่งนักเรียนครับ
ชื่อว่าขอเรียกคุณคุณลุงแล้วกันลุงบรรจงอายุหกสิบหกปี

สอบสวนทราบว่ารถรับส่งนักเรียนคันนี้
มาจากสายเอกมุ่งหน้าเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์

มีคนขับเป็นผู้หญิงนะนางสาวพัทรวรรณอายุสามสิบปี
ขับมาจากซอยยี่สิบสามสายตรี
มุ่งหน้าพัฒนานิคม ครับแล้วขับมา เร็ว เปิดเปิดฝาเลย
มาถึงจุดเกิดเหตุมันเป็นสี่แยกที่ไม่มีไฟจราจรนะคุณผู้ชม
ก็เรียกว่าวัดใจก็ได้ละมั้ง แล้วกระบะฟอร์ดของพี่ภัทรวรรณเนี่ยก็ไปพุ่งชนด้านหน้าขวาของรถรับส่งนักเรียนอย่างจังเลยครับ รถรับส่งนักเรียนก็เลยพลิกคว่ำตกข้างทาง ครับ
ไปพนักงานสอบสวนส ภ.โอ้โฮพัฒนานิคม
โอ้โหดูคุณผู้ชมฮะเนี่ยเอาข้างหน้าเข้าชนมันก็เป็นแบบเนี้ย

ก็อายัดตัวนางสาวพัทรวรรณคนขับ
กระบะฟอร์ดไว้ก่อนครับเพื่อดำเนินคดีในข้อหา
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต

แสดงความเสียใจกับครอบครัวของลุงบรรจงคนขับด้วยนะฮะ